เสาร์นี้พบกับศึกกระชากเข็มขัดแชมป์

ขุนแผนเล็กครูออสเมืองพลทอง

ปะทะเดชฤทธิ์ลูกคลองกลาง

เต็มอิ่มจุใจกับมวยไทย สาม ยก

ถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง